ผู้ชายผู้หญิงคู่นึงคบหากัน

ฝ่ายชายก็ยังคงอยู่ที่หอพักแห่งนี้อยู่

มีจังหวะที่เหมือนกับแฟนใหม่ของฝ่ายหญิงอะค่ะ

ฝ่ายแฟนเก่าขี่รถผ่านหน้าห้องพอดี

ไล่ฟาดกันจนตายคาห้องพักอะ

คือเนี่ยจังหวะล้มปุ๊บขออนุญาตฟีดภาพนะคุณผู้ชม
คือตีแบบสามทีเน้นแต่เข้าที่ไหนรู้ไหมคะ
หัวท้ายทอยแล้วก็หน้าผาก
นี่นี่ผู้หญิงออกมาบอกอย่าใช้อาวุธ

โอ้โหทั้งคลิปเสียงทั้งคลิปภาพมันชัดไปหมดเลย
ผู้ชายคนที่เป็นสามีเก่าเนี่ยชื่อนิคมนะคะ
ส่วนคนตายเนี่ยชื่อยุทธนาค่ะ

ส่วนผู้หญิงที่นุ่งกระโจมอกออกมาชื่อเกษรินนะคะ
เรื่องของเรื่องคือนิคมไล่เอาไม้ตียุทธนา
ฝ่ายหญิงคือเกษรินได้ยินเลยเปิดประตูออกมาบอกเฮ้ยทำอะไรกันทะเลาะกันทำไม
จังหวะที่ออกมาคือยุทธนาสลบไปแล้วแล้วสลบคือตายเลยค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบนะคะก็สภาพศพยุทธนาคือนอนหงายเสียชีวิต
สภาพหน้าเนี่ยคือถูกตีด้วยของแข็งเข้าไทยทอยศีรษะแล้วก็หน้าผากนะคะ
ญาติของคนตายมาดูศพปุ๊บนี่โอ้โหร้องไห้ใจแทบขาดเลยอะค่ะ
สอบถามพยานแวดล้อมนะคะก็บอกว่านายุทธนาเนี่ย
จะคบกับนางสาวเกษรินที่เป็นเจ้าของหอพักแห่งนี้ได้ห้าเดือน
ทั้งคู่ทำงานเป็นพนักงานโรงแรมย่านวังหลังค่ะ
ส่วนนายนิคมเนี่ยเป็นรายเดอร์เคยคบกับนางสาวเกษรินแต่เลิกกันไปสองปีแล้วพี่อุ๋ย
เลิกไปนานแล้ว แต่ยังเช่าห้องพักอาศัยอยู่อาคารเดียวกันไง อืม
ทีนี้เราไปดูวงจรปิดที่หน้าห้องเช่าค่ะให้เห็นชนวนเกิดเหตุว่าไปไล่ตีกันจากอะไร
นี่ดูจังหวะนี้ อ่าเขาเป็นรายเดอร์ สามีเก่าคือนิคมเป็นรายเดอร์สามีใหม่คือยุทธนาเนี่ย อ่า
เขาก็ยืนอยู่หน้าห้องหยิบของหยิบของก้มอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
เป็นจังหวะที่นิคมขี่รถผ่านพอดีตอนแปดโมงห้าสิบสี่นาทีค่ะ
ขอดูตอนเข้าไปอีกทีนึงสิเมื่อกี้นี้มันจะเห็นมีรถเอียงหน่อยใช่ไหม ใช่
ดูจังหวะนี้ทีนึงปุ๊บมาแล้วแบบ เนี่ยมัน เอียงนิดนึงเห็นไหม นี่
เหมือนจะเบียดกล่องโดนคนเบาเบา คือทางผู้ตายเขาก็เหมือนกับเขาก็ดึงตัวหลบหน่อยนึง
ทีนี้ประเด็นเขาบอกว่าตรงนั้นแหละมันคือจังหวะที่ขี่รถเฉียวชนกัน
แล้วนี่เห็นไหมยุทธนาเดินออกไปนั่นคือนิคมอะเลี้ยวขวาไปแล้วไปจอดรถนะ
ครับ แล้วก็เลยลงมามีปากเสียงกัน ทะเลาะกัน
ก่อนที่นายนิคมจะไปหยิบเศษไม้ที่กองไม้แถวนั้นมาไล่ฟาดนายยุทธนาค่ะ
นี่จังหวะตรงนี้ นี่นี่เห็นไหมเดินมาแล้วนิคมเดินมาแล้ว
นี่เห็นไหมเดินไปหยิบไม้แล้ววิ่งนี่นี่วิ่งเลยยุธยาพยายามวิ่งหนี
ยุทธนาวิ่งหนีแล้วปรากฏเสียหลักล้มไอ้จังหวะเสียหลักล้มเนี่ยแหละค่ะ
ทีเน้นเน้นแล้วเกษลินก็ออกมาเกษรินได้ยินเสียงโวยวายโวยวายเลยเปิดประตูออกมา
หยุดแล้วก็ห้ามอย่างที่เห็นในคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูตอนแรก
พอออกมาจากห้องพักและห้ามเสร็จปุ๊บเนี่ยนิคมก็เดินวนเวียนอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
แล้วก็เดินกลับไปเอารถมอเตอร์ไซค์ขี่หลบหนีไป
ทีนี้โอ้โหจังหวะขี่ผ่านร่างยุทธนาที่นอนสลบอยู่อะ
ดูนะคะไม่ได้ขี่ผ่านธรรมดานะคะ จังหวะผ่านปุ๊บอยากสังเกตให้สังเกตเท้าขวาดีๆ ครับ
นั่น เหยียบเขาซ้ำอีก โอ้โห
นี่เขานอนแบบจะเป็นจะตายอยู่
แล้วเห็นมือข้างซ้ายไหม ไม้ยังคามืออยู่เลย เอาไม้ไปด้วย
ทั้งหมดนี้ห้านาทีเองนะคะ แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตนะ
ฆ่าคนตายในห้านาทีอะ
เราได้คุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเขาบอกว่า
ก็ตอนเช้าเห็นนิคมขี่รถออกมาจากท้ายซอย
แล้วก็ถือไม้หน้าสามยาวประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็บอกกับเธอบอกเนี่ยเพิ่งจะเอาไม้ตีหัวยุทธนาจนสลบ
อีกฝ่ายบอกไปทำงานก็คือจะจะไปขี่ไปขับส่งเป็นรายเดอร์ค่ะ
แล้วก็บอกต่อไปคงไม่ได้กลับมาซอยนี้อีกแล้วนะ

พี่เห็นเขาถือไม้มาใช่ไหมล่ะแต่พี่ยังไม่ทันได้ถาม
แล้วเขาก็บอกเองว่าเมื่อกี้พี่ไปทะเลาะกับมันมา
ไอ้ผัวใหม่อะเออใช่พี่ไปทะเลาะกับเขามา
แล้วก็พี่ตีมันนอนสลบอยู่
แล้วแบบพี่อะเดี๋ยวพี่ไปวิ่งแก๊ปก่อนนะเดี๋ยวพี่กลับมา

เราได้คุยกับนางสาวเกษรินนะคะเธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของหอพัก
แล้วก็เป็นภรรยาคนเอ่อเป็นภรรยาของนายุทธนา
เพราะว่าคือก็คบกันได้ห้าเดือนเนาะ
ส่วนนายนิคมเนี่ยเป็นอดีตสามี
ตอนเช้าเนี่ยแปดโมงที่เห็นนายุทธนามาห้องพักเนี่ย
คือนายยุทธนาตั้งใจมารับเธอออกไปกินก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ค่อยไปทำงานเพราะเขาทำงานที่เดียวกัน
แต่ระหว่างทางที่เธอกำลังแต่งตัวอยู่ในห้อง

เปิดประตูออกไปคือได้ยินเสียงยุทธนาพูดบอก

จังหวะที่นิคมขี่รถไปแล้วเหมือนไปเฉียวชนเขา
ยุทธนาเลยบอกเฮ้ยขี่รถไม่เห็นคนเหรอ

รถปุ๊บลงมาเริ่มทะเลาะมีปากเสียงกัน

หยิบไม้แล้ววิ่งไล่ฟาดยุทธนา
ตียุทธนาอยู่ที่พื้นจนยุทธนานอนแน่นิ่ง

บอกว่าปมเหตุไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวแน่นอน

แถมที่ผ่านมาเวลานิคมกับยุทธนาเจอกันทีไรเนี่ยนะ

ผัวเก่าเธอก็ชอบพูดจาเสียดสี

แล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนเลย
แต่ว่าพอดีเขามีปากมีเสียงกันอยู่
แต่ก็ไม่คิดว่าแบบว่าจะต้องลงไม้ลงมือเยอะขนาดนั้น
ก็คือเปิดประตูออกมาเนี่ยคือผู้เสียชีวิตล้มลงไปนอนแล้ว

ไม่เคยมีปากเสียงอะไรกันมาก่อนเลยค่ะ
คือไม่เคยอาจจะแบบว่าคนผู้คนคนร้ายเนี่ยอาจจะมีพูดจา

คือก็จะพูดจาแบบว่าเสียดสีหรืออะไรอย่างนี้กัน

แต่ว่าผู้ตายเนี่ยไม่เคยไม่เคยมีปากเสียงไม่พูดไม่อะไร
แต่ว่าอาจจะพูดให้ฟังว่าเออแบบว่าจะบ่อยไปแล้วนะอะไร
ทีนี้ครอบครัวของนายยุทธนาผู้ตายนะคะ
ก็มาที่จุดเกิดเหตุด้วยแล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม

พอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเธอบอกเธอรับไม่ได้

ตีหัวน้องเธอจนสลบตายคาที่แบบนั้นน่ะ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับเกษรินเธอบอกว่า
รู้คร่าวรู้แค่ว่ารู้จักกันในที่ทำงาน

ทีนี้ล่าสุดช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ชุดสืบสวนสนบางขุนนลตามจับตัวนายนิคมได้แล้วนะคะ
เป็นจังหวะที่กำลังขี่รถอยู่ในซอยวัดเพลงเขตบางพลัด
ส่วนไม้ที่ก่อเหตุเนี่ยนายนิคมบอกเอาไปทิ้งไว้ที่ซอยบางขุนนท์ยี่สิบเก้าแล้ว

เอามาเป็นหลักฐานเป็นของกลางในคดี
ทีมข่าวก็พยายามเข้าไปสอบถามนายนิคมเกี่ยวกับสาเหตุแล้วก็แรงจูงใจ

เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นไปตามภาพในกล้องวงจรปิด เสียใจไหมเออ หลัง ตั้งใจไปเฉียวเขาไหมหรือว่ายังไง ไม่ครับไม่ครับ มีกล้องอยู่มันมีกล้องอยู่ให้เขาเปิดกล้องดู กล้องที่บ้านเขามี
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างสอบปากคำนายนิคมนะคะ
แต่ยังไงถึงเขาจะบอกไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไปแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะคุมตัวไปส่งฝากขังที่ศาลนะคะ